อยากจะสอบถามนิดนึงค่ะ อันนี้คืออยากรู้ว่ากำลังมองทิศทาง ธุรกิจแบบที่เกี่ยวกับอสังหาริมทรัพย์น่าจะรอดไหมคะ
ตัวทับทิมใช่ไหมสนใจใน เรื่องนี้ด้วย อสังหา สนใจ ใช่ค่ะ คือ
คืออย่างนี้นะข้อที่หนึ่งดวงเมืองดวงเมือง
ดวงเมืองณเวลานี้ ถ้าย้อนหลังไปหนึ่งปีครึ่งจนถึงประมาณจนถึงประมาณปีสองพันหกสิบเดือนสิงหากันยา
เป็นมรณะกับดวงเมืองใครทำธุรกิจด้านอสังหาก็แย่เลย ตายเจ็บตาย เจ๊ง อืม
แต่พอหลังสิงหากัญญาปีสองพันหกสิบเป็นต้นไปมันจะเป็นชาวรุ่งของธุรกิจ
เรื่องอสังหาริมทรัพย์ ถ้างั้นถ้าจะทำก็รอ
หลังพศสองพันหกสิบมันจะเกิดปรากฏการณ์ของประเทศไทยที่ทำให้เกิดการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่ ใจ
แล้วมันก็ทำให้ทุกอย่างฟูฟ่าเพราะฉะนั้นเวลานี้หนูก็ต้องไป
ยูทูปของเราไปก่อน ยูทูปไปก่อนเก็บตังค์เก็บตังค์ ยูทูบไปก่อน พอเห็นภาพไหม
พอเห็นภาพไหม สองคือพื้นดวงชะตาของหนูมันไม่ใช่ทุกคนจะทำได้ ค่ะ
ดวงชะตาของหนูเนี่ยควรจะทำธุรกิจด้านอสังหาริมทรัพย์ร่ำรวยและประสบความสำเร็จ
มีมาจิ้นมากจากการฝากซื้อฝากขายนู่นนี่นั่นทำเรื่องเอาซื้อขายที่ดินเนี่ยนะ
คือดาวเสาต้องเด่นและเป็นลาบกับดวงชะตาหรือเป็นเป็นเรื่องดาวดี
ดาวเสาเป็นลาพะในดวงชะตาหนู

คือจะมีลาบจากเรื่องเกี่ยวข้องกับที่ดินแต่ไม่ใช่เป็นการทำแบบเช่นรีสอร์ทโรงแรม
ไม่ใช่ต้องซื้อมาขายไปต้องทำแบบทำคอนโดขายชุบ ขาดตอนเลยอย่า อ๋อ
อย่าไปยืดเยื้อเพราะยืดเยื้อปุ๊บเป็นกาลีไง เพราะอะไรรู้ไหม

พอคนเออเนี่ยคุณทัพทิมอันนี้มีปัญหามันต้องมีแน่ถูกต้องไหมอยู่ไป
อันนี้ก็ใส่ใจไงโอ้โหไม่ได้เลย
ผู้รับเหมาคงสร้างเสียหายค่ะเดี๋ยวหนูรับผิดชอบ
รับผิดชอบตายสิใช่ไหมเขาต้องตัดตอนจบแล้วจบนะมีทุกอย่างมีค่าเสื่อมหมด

เรื่องความรักต้องบอกเลยว่าคนนี้เป็นคนที่ มีคนรักตั้งแต่เด็กๆเลยนะ
มีคนมาจีบฮอตนะคนนี้

เรื่องความรักเนี่ยมันเป็นเรื่องของคนสองคน

เพราะมันเรื่องของสิ่งที่มีชีวิตที่มันเป็นหัวใจ
ที่มันเต้นได้แล้วมันมีทั้งสี่ห้อง

เพราะฉะนั้นทัพทิมอย่าเอาเรื่องที่ผ่านมาเป็นเรื่องสรุปของชีวิต
หรือตัดสินมันว่ามันจะเป็นไปอย่างนี้

เสาร่วมสุขมีทุกข์เรื่องความรัก
เสาร่วมสุขเช่นถูกกระทืบถูกตบตี

คือทัพทีมไม่ได้มีมุมอย่างนั้นเลยนะแต่มันมีอยู่อย่างหนึ่งว่าดวงชะตานี้

เช่นถ้ามาหาอาจารย์หรือได้ดูดวงกันก่อนอันนี้
อาจารย์จะบอกเลยทัพทีมต้องแต่งงานหลังสามสิบนะ

เรื่องของการที่จะทำให้ถูกกฎหมาย

ประกาศให้โลกรู้ว่านี่คือฉันมีสามีแล้วคือคนนี้

ของการพัดพรากเลิกจบ

ดวงชะตานี้ดาวสุกเป็นเกษตราธิบดี
เธอจะมีความรักและครอบครัวที่มีความสุขใน

มีความเป็นแม่ที่มีลูกที่มีความสุข

เพราะฉะนั้น ชายใดที่
หวังจะได้ครอบครองทัพพิมพ์เนี่ยต้อง
ต้องปรารถนาที่จะมาเป็น
มาเป็นลูกของของแม่เขาด้วย

แล้วก็ผูกพันเวลามีอะไรก็ปรับกันไป

เพราะในดวงชะตานี้เนี่ยมันจะมีวันเวลานั้น
อีกประมาณสักสองสามปีข้างหน้าเนี่ยจะเจอไอ้สิ่งเหล่านั้น
เวลานี้จะมีคนที่เป็นลูกครึ่งชาวต่างชาติ

ให้มันแจกขนมจีบไปแจกไปแจกไป

ตั้งแต่ เอางี้นะตั้งแต่ประมาณสัก
ตั้งแต่ประมาณสักกลางปีที่ผ่านมาคือ
กรกฎาคมนะกรกฎาเข้ามาเรื่อยเนี่ย

อ๋อ ตื้อตื้อ ตื้อ ตื้อ ตื้อตื้อ ตื้อ ตื้อ ตื้อ ตื้อ สรุป มีจริงไหม

ช่วงนี้จะเป็นชาวต่างชาติไม่รู้ทำไมจริงๆนะคะ

มันเกี่ยวกับ ลัคนา ราศี ป่ะฮะ แต่มีชาวต่าง ชาติ
ราศีกุมในขณะนี้
มีราหูจรเล็งชะตา
ลาหูจอเล็งมาตั้งแต่วันที่สิบหกมกราที่ผ่านมา

ไปจนถึงประมาณสิงหากันยาปีหน้ามันแปลว่าในเวลานี้เนี่ยคนเกิดราศีกุมจะมีคนที่เป็นลูกครึ่งชาวต่างชาติหรือพ่อม่ายเนี่ยหรือคนสูงวัยกว่าเนี่ยเข้า

หลังก่อนวันที่เจ็ดสิงหาที่ผ่านมานะ

เล็งดวงชะตาของเขามาเล็งมาหนึ่งปีแล้วนะ
แปลว่าหนึ่งปีที่ผ่านมา

จริงหรือไม่ จริงค่ะ

รวมไปถึงชาวราศีกุมทุกคนด้วย

หมายถึงว่าจะมีสามีเป็นต่างชาติเลย

คนเกิดราศีกุมเขาเกิดราศีกุม

สิงหาที่ผ่านมาโหรศาสตร์ถือว่า
ถ้าดาวพระราชดีคือดาวแห่งความถูกต้อง

สมองความคิดจิตวิญญาณเป็นมรณะ

ถ้าตัดสินใจอะไรนะมันจะผิดพลาด
คนนี้เราใช่แล้วตัดสินใจผิดหวัง

อันนี้ลงทุนลุยพลาดเจ๊ง

ตอนนี้เป็นเวลาที่ทัพทิมและคนเกิดในราศีกุมทั้งประเทศ

ต้องระวังตัวตั้งสติจากนี้หมอลักษณ์เขาบอกเตือนว่าหนึ่งปีต้องระวัง

ดูท่าทีไปหนึ่งปี

อย่าเพิ่งตัดสินใจอย่าเพิ่งตัดสินใจ

แต่นางเป็นคนที่ฟื้นตัวเร็วมาก

อะไรมันสอนอะไรเรา มัน

คือเหมือนเราชินชากับสิ่งที่มันเกิดขึ้น
ไม่ใช่ชินชาหรอกเธอเป็นหนังสือเล่มหนึ่งที่คนยังอ่านไม่จบ
เพราะชินชาได้ไง
นินทาก็แปลว่าหนูในใจยังมีความระลึกระลีในการที่จะมีใคร
ไม่ใช่ชินชา ทำไมระริกระรีล่ะ

ตีความดีนะแปลว่ามีความที่จะรู้ว่าโลกแห่งความสุขในความรักคืออะไร

ยังมีอีกหลายบทที่ที่เธอบอกในใจว่า

ฉันยังมีอีกหลายหลายเรื่องฉันที่เด็ดมากเด็ดมากอะไรอย่างเงี้ย คือ คือเรา เท่าที่ มามองว่าความรักมันเป็น เออ ลองเล่าของ ทัพทิม
สวยงามเพราะว่าเวลาเรารักใครจริงเนี่ยเรามีความสุขมาก

เพราะฉะนั้นน่ะไม่ตัวถามตัวทับทิมเองทับทิมไม่เข็ดเรื่องความรัก
หรือว่าการที่จะให้ความรักกับคนอื่นเนี่ยเราก็ยังมีให้คนอื่นได้ได้อยู่
แต่แน่นอนเวลาที่คนจบจากความรักมันก็จะมีความเศร้า
แต่คุณเป็นหนึ่งคนที่ฟื้นตัวเร็วมาก
เอ้ยมันซ่อนรูปซ่อนรูปนี่บางห่วงเวลาเธอก็ยังคิด
เพราะมันมีเรื่องราวดีในความทรงจำเพราะทนทำอย่างทัพทิมนะ
ไม่ใช่รักใครด้วยการโง่ไม่ได้โง่รักเพราะอะไรรู้ไหม
ปัตตนิกรรมะ ผู้หญิงคนนี้อยู่กับงาน
เพราะฉะนั้นการที่จะจีบทัพทิมได้มีหัวใจอย่างหนึ่งคือต้องบ้างานเหมือนทัพทิม
หรือต้องร่วมงานร่วมคิดในงานเพราะปัตตนิแปลว่าคู่ครองปัตตนิกรรมะแปลว่าแต่งกับงาน
เจอคนรักจากงานร่วมงานกับคนรัก

พื้นดวงเป็นอย่างนี้ต้องถามเขาใช่หรือไม่
ถ้ากับคู่รักที่ผ่านมาก็เป็นอย่างนั้นค่ะ

แสดงว่า เริ่มความรักด้วยงานทำงานด้วยกันทุกวัน

แล้วจบกันแล้วเนี่ยมันจบกันด้วยดีไหม

ทับทิมปวดหนักมากจนหน้ามันชาไปครึ่งนึงเพราะว่าเลือดมันไม่เข้าไปเลี้ยง เวลายิ้มอย่างเงี้ย ขึ้นมาข้างหนึ่ง แต่ข้างหนึ่งไม่ขึ้น ข้างหนึ่งไม่
เป็นจนเป็นจนหมอห้ามเรียน

อายุระหว่าง ยี่สิบห้า ปีถึง สามสิบสาม
ซึ่งก็อยู่ในช่วงนี้แหละ
เป็นห่วงเวลาที่ทัพทิมจะต้องเดิมเนินชีวิตด้วยความไม่ประมาท

เหมือนกับสวรรค์นรกสลับกันเลยเลยนะ